แล้วก็สังเกตไหมมีความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ว่าคุณบุ๋มปนัดดาเอ้าไปไหนไม่เห็นลงพื้นที่
นี้หลายคนสงสัยจริง ๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ พี่บุ๋มก็โพสต์ภาพหน่วยกู้ภัยสยามร่วมใจปู่อินเชียงราย ที่ไปช่วยชาวบ้านนะคะ
ซึ่งประสบอุทธกภัยในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ
บุ๋มนะก็เขียนข้อความไว้ว่ารู้สึกดีที่ชูชีพที่เคยบริจาคไว้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้นำมาช่วยชีวิตคน
พี่บุ๋มค่ะก็ยืนยันกับเรานะคะว่าที่เขียนชื่อดรปนัดดาติดไว้คุณผู้ชม
เพราะโรงงานที่ติดต่อซื้อเขาเขียนให้
อย่าเข้าใจผิดนะว่าพี่บุ๋มเขาไปหาเสียง

แล้วก็ประชาชนที่เดือดร้อนมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ดีใจค่ะเพราะว่าในสิ่งที่เราช่วยไว้
เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งจะได้ใช้ประโยชน์เมื่อไหร่
โดยเฉพาะหลายคนก็บอกว่าเออถ้าเกิดช่วยน้ำท่วมมาเหรอ
ส่งไปที่เชียงรายเชียงรายน้ำท่วมตอนไหน
เพราะว่าในสิ่งที่เราเคยช่วยไปในวันที่ไม่มีใครเห็นค่าเนอะ
แล้วก็ได้ช่วยเหลือไม่ใช่แค่พี่น้องกู้ภัยเท่านั้น
แต่ในส่วนของประชาชนด้วยที่ได้ใช้ตรงนั้น
แล้วก็ขนน้องออกมาจากบ้านอย่างนี้
ทางโรงงานทางโรงงานเขาเห็นเป็นบุ๋มในการบริจาค
เขาก็ดันไปพิมพ์ชื่อดรปรดาวงผู้ดี
ป่าเป้าไม่ต้องห่วงนะดิฉันไม่ได้ไปลงพื้นที่นั้น

ก็ไม่ได้เป็นสอสอนะคะหรือหาเสียงอะไร
นี่ไงดรบุ๋มเขาเคยลงพื้นที่จริง

เดี๋ยวก็ส่งของไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม